แต่สภาพอากาศในประเทศไทยยังคงร้อน
อยู่อีกหนึ่งวันนะคะก่อนที่ในสัปดาห์หน้า

คุณผู้ชมจะมีฝนฟ้าขนองตกนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนจอนี้นี่คือไทม์ไลน์ฝนตกค่ะ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เตรียมตัวรับมือได้ทันนะคะ
วันที่ สองถึงแปด มีนาคมค่ะ บริเวณลมตะวันออกและก็ลมใต้เนี่ย
จะพัดปกคลุมพัดนำความชื้นปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลาง
ภาคอีสานตอนล่างด้วยนะคะในขณะที่หลังจากนั้น
วันที่ สองถึงสาม มีนาคมกลุ่มฝนจะขยายค่ะปกคลุมทุกภาคยกเว้นภาคใต้นะคะ
ในขณะที่หลังจากนั้นคุณผู้ชม สี่ถึงแปด มีนาคมเนี่ย
กลุ่มฝนจะขยายตัวปกคลุมทุกพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลางเนี่ย
ต้องเฝ้าระวังทุกจังหวัด ส่วนภาคอีสานมีบางจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันค่ะ
แพร่ค่ะในขณะที่ภาคใต้ตอนบนมีเพียงสองจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
คือเพชรบุรีและประจวบคีริขันค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมเตรียมรับมือนะคะ
เช็คตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้เรียบร้อยให้ทนฟ้าทนฝนนะคะ

คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ไปดูฝูงโลมาที่แหวกว่ายอยู่บนน้ำแบบนี้
น้องกระโดดขึ้นมาให้อวดโฉมเป็นร้อยตัวนะคุณผู้ชม
ซึ่งรายงานนะคะระบุว่าฝูงโลมาพวกนี้ค่ะได้ไหว้ต้อนเรือนักท่องเที่ยว
ที่ต้องการออกไปชมวานค่ะ
แต่ในขณะนี้นะคะวายไม่ได้ชมแล้วค่ะชมฝูงโลมาแทนคุ้มเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ